มาดูซิข่าวเมาส์ต้นหอมสกุลตลานะคะ
ถูกแฉในคอมเมนต์บอกว่า
เคยขายบริการทางเพศมาก่อน
แรงคุณข่าวนี้จะทำอะไรต้นหอมได้หรือเปล่า

เจ้าตัวออกมาเผยด้วยอารมณ์แบบขำนะคะ

เธอนั้นเดินทางทำงานสายสุจริตค่ะ

ได้ยินข่าวว่าคุณต้นหอมเคยขายตัวใช่ไหมคะ

ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติขนาดนั้น

แต่ว่า หมายถึงว่าเรื่องอนาคต
หรืออะไรช่างมันช่างมัน

ฉะนั้นหอมต้องทำตัวเองให้ประวัติดี
คือคอมเมนต์เป็นใครก็ไม่รู้

ก็สามารถพิมพ์อะไรลงมาก็ได้

เราต้องถึงเวลาที่ใช้วิจารณญาณในการรับสื่อได้แล้ว
คือวันนี้เราจะไม่ให้ค่ากับคนที่

เธอบอกมาสิว่าเธอเคยนอนกับฉันแล้ว

นี่มั่นใจเบอร์สิบนะคะ

เรียนให้เก่งนะคะเรียนให้ดีเท่านั้นเองคุณ
คือถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยอาจจะโกรธแล้วนะหัวร้อนแล้วนะ

ขำก็ชาวเน็ตที่แบบคิดไม่ซื่อ
คิดไม่ดีแบบนี้ทำอะไรไม่ได้จริง